เพราะว่าสองคันเนี่ยคือกระบะเนี่ยขับแล้วก็พุ่งข้ามเลน
แล้วไปชนรถเก๋งสองคันเนี่ยรวมกันเก้าคน
คนเนี่ยเสียชีวิตไปห้านะฮะ
เจ็บอีกสี่นะที่เจ็บสี่เนี่ย

นี่คือที่เกิดเหตุครับทุกผู้ชมครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพฝั่งขาออกจากตัวเมือง
นครราชศรีมานะครับมุ่งหน้าไปขอนแก่น
ช่วงหลักกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับจะอยู่ที่บ้านโกรก
ตำบลดอนยาวอำเภอโนนแดงในพื้นที่โคราชนะครับ
ทางกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดกับกู้ชีพโรงพยาบาลโนนแดงก็มาช่วยกันนะฮะ
คือรถสองคันนี้นะครับที่ประสบอุบัติเหตุชนกันเนี่ย
มีกระบะอีซูซูสีขาวนะครับคันนี้เป็นรถบรรทุกอาหารแช่แข็งของบริษัทแห่งหนึ่ง
พุ่งข้ามเลนมาเลยนะครับมาชนรถเก๋งโตโยต้าสีขาวนะครับ
สภาพเนี่ยทำให้พังยับเยินทั้งสองคันนะครับ
ทั้งสองคันเนี่ยยังพุ่งตกลงไปในทุ่งนาข้างถนนด้วย
สองคันนี้นะครับเอาแยกเป็นคันคันก่อนว่า
มากันกี่คนแล้วก็ใครเจ็บใครเสียชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ
รถเก่งนี่มากันเจ็ดนะครับทุกผู้ชมครับรถยนต์เนี่ยมาเจ็ดคนนะ
ในเจ็ดคนของรถยนต์เนี่ยเสียชีวิตไปห้านะฮะ นี่ครับตามนี้เลยนะฮะ
มีนางสาวนงนพัฒน์อายุสี่สิบเอ็ดนี่คือคนขับรถเก่งนะครับ
นางสาวลีทิพย์อายุสิบเก้าเด็กหญิงพรณัชชาอายุสิบสอง
เด็กหญิงปวราอายุสามขวบแล้วก็เด็กชายปวริศอายุหกขวบนะฮะ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่นะครับในจำนวนนี้เนี่ย
ก็มีสองในสี่เป็นผู้โดยสารรถเก่งนะครับที่สาหัสนะครับ
คือนางสาวพวงพยอมอายุสามสิบสามกับเด็กหญิงวันวิสาอายุหกขวบ
ส่วนกระบะเนี่ยเข้ามากันสองคน นะสองคนเนี่ยเจ็บเล็กน้อยนะฮะ ค่ะ
นายอนุวัฒน์อ่อนนวลอายุยี่สิบห้าเป็นคนขับกระบะนะครับ
ก็มีคางแตกแขนขาถลอก อีกคนนึงเป็น วัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีนะครับ
เป็นน้องชายของคนขับกระบะนะฮะหลังเกิดเหตุญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ก็มาที่สพนแดงกันนะครับ ทั้งเรื่องการมาติดต่อ
ถามเรื่องอาการบาดเจ็บของญาติแล้วก็มาติดต่อขอรับศพของผู้เสียชีวิตด้วย
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะที่ผู้สื่อข่าวของเราไปนั่งคุยด้วยเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะแววตานี่เศร้าเลยอืมค่ะ
เขาชื่อนายสำเริงไทยเดิมอายุสามสิบแปดนะครับ
ภรรยากับลูกอีกสองคนเนี่ยรวมสามคนมากับรถเก่งอืม
ซึ่งเสียไปสอง ยังเจ็บอีกหนึ่งนะครับ ค่ะ
นายสมเริงเนี่ยบอกว่าทันทีที่มาถึงที่เกิดเหตุหลังจากรู้ข่าวเนี่ย
ก็มาเจอ ร่างอันไร้วิญญาณของลูกสาวนะ
ทีแรกเนี่ยได้ดูผ่านทางมือถือก่อนนะครับเพราะว่ามาติดต่อที่สพนแดง
แล้วเจ้าหน้าที่ให้ดูเนี่ยเขาบอกโอ้โหกั้นน้ำตาไม่อยู่
คือร้องไห้ออกมาเลยฮะเพราะว่าสูญเสีย ลูกสาวคน โตกับเหตุการณ์นี้นะครับ สวัสดีค่ะ

หลับให้สบายเลยเด้อเจ็บตลอดฟ้าเลย

ผมยังรักลูกผม
อืมดูแลปุ่มผมเลย
ลูก

นายสำเริงบอกว่าลูกสาวคนโตคือเด็กหญิงพรณชาวัยสิบสองปีนี่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนภรรยากับลูกสาวคนเล็กอายุหกขวบเนี่ยสาหัส
คือนายสำเริงเนี่ยสูญเสียไปหนึ่งแล้วก็ บาดเจ็บสาหัสสองนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ภรรยากับลูกสาวคนเล็กอายุหกขวบอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าภรรยากับลูกเนี่ยจะไปไหนกัน
มารู้ข่าวก็คือกู้ภัยเนี่ยโทรมาบอกเขานี่ตกใจมากนะครับ
พอรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุทันที
เรามีลางสังหรณ์อะไรไหมครับ เราฝันอะไรมีอะไรบอกเตือนอะไรไหมครับผม ไม่มีนะครับผมไม่มีครับ ก่อนหน้านี้ไม่มี เมื่อวานนี้ก็คือพี่ออกไปทำงานกี่โมงคะ หกโมงครึ่ง ลูกกับแฟนก็ยังอยู่บ้าน หกโมงครึ่งครับ ครับเพราะว่าผมเข้าเวร อยู่บ้านครับ
แล้วเพื่อนเขาเพื่อนเขาชวนครับเนี่ยคนเจ้าของคนที่ตายครับ
เจ้าของรถเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน เขาชวนไป
ผมก็ไม่รู้นะเขาน่าจะชวนกันแหละ
ส่วนคนขับรถกระบาดที่แบบพุ่งข้ามเลนเลยมาชนรถเก๋ง ค่ะ

วันนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาที่โรงพักมาสอบปากคำนะฮะ
เพราะว่าเขาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถกลับมาจากการไปส่งสินค้าที่ขอนแก่นมุ่งหน้าจะเข้ากรุงเทพ
ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ยังแวะเข้าปั๊มนะเพื่อล้างหน้า
อันนี้เขาบอกนะฮะนี่กระบะคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนนี้รถเก่งที่เขาพุ่งข้ามเลนมาชน
นายอนุวัฒน์บอกว่าตอนนั้นรู้สึกง่วงนอนนะครับ
ก็เข้าปั๊มล้างหน้าแล้วแล้วก็ขับรถต่อมานะครับ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือมันวูบแล้วหลับใน
แล้วรถเสียหลักพุ่งตกลงร่องกลางถนน
ก่อนจะข้ามเลนมาแล้วก็พุ่งชนรถเก่งที่ขับสวนทางมาพอดีนะฮะ
ไม่ไหวผมก็เลยจอดล้างหน้าอยู่ที่ปั๊มเมืองทองเมืองพล

แล้วมันก็ไม่รู้ที่มันวูบไปวูบเดียวครับ
หลับ ครับหลับใน
ผมก็ดึงพวงมาลัยแต่มันมันไม่ได้แล้วไม่ทัน
มันก็ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งเหรอคะ
มันก็ลง ลงตรงกลางครับ
ส่วนรถยนต์นี้เขามาจากปากช่องนะฮะ
ก็มากันเจ็ดคนทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
จะพาเด็กไปเที่ยวช่วงปิดเทอมที่สวนสัตว์ขอนแก่น ค่ะ
โอ้โหแล้วเนี่ยฮะ อืมโอ้โห

ตำรวจแจ้งข้อหากับนายอนุวัฒน์คนขับกระบะนะครับ
คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

จริงค่ะใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระวังจริงนะคะ